มาดูเรื่องของตำนานฟุตบอลเวียดนามกันบ้างนะครับซึ่งเขามีการจัดทีมตลอดการ
ปรากฏว่าสองนักเตะไทยอยู่ในโผล่นั่นก็คือโคสิโก้กิริสักเสนาเมือง
แล้วก็โค้ดโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับ ส่วนเรื่องของธีราทรบุญมาทันก็มีนำมาฝากกันด้วยนะครับ
ลูกยิงนี้เกิดขึ้นในเกมที่บุรีรัมย์บุกเสมอกับโอซาก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ จังหวะยิงประตูสุดยอดจริงๆนะครับ
ช่วยให้ประสาทสายฟ้าตีเสมอจากการปั่นโค้งระยะ ยี่สิบห้า หลา เข้าไปอย่างสวยงามครับ
บุรีรำก็แบ่งแต้มในเกมนี้สำเร็จฝนตกด้วยนะครับเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างจะยาก
แต่ธีรทรยิงลูกนี้สุดยอดจริงๆครับแฟนบอลก็สามารถเข้าไปโหวตลูกฟรีคิกสุดสวยลูกนี้ได้
เรื่องของธีรทรครับยังมีการโพสต์ภาพใน เฟซบุ๊ก สมัยที่เจ้าตัวอายุ สิบสาม ปีและแข่งขันฟุตบอล
รายการชัยพงศ์ครับครั้งที่สิบสามในนามทีมโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร
และสามารถเอาชนะทีมจากเกาหลีใต้ในรอบชิง
ซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ยังถามไปในโลกโซเชียลมีเดียว่า
นะครับใครนะครับ หาพ่อของน้องลิสบอนหรือว่าตัวเขาเองนะครับในรูปนี้เจอบ้าง